คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่จังหวัดยะลา
ได้ร่วมกันทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน สี่สิบห้า รูป

เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลแด่ครูที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
ขณะที่ครูที่นับถือศาสนาอิสลามได้ร่วมละหมาดฮายัตขอพรณอาคารละหมาดด้วยเช่นกัน
สำหรับวันครูปีนี้ทางจังหวัดยะลาจัดงานภายใต้ชื่อ พลังครูคือหัวใจของการพลิกโฉมคุณภาพการศึกษา
โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดยาลาร่วมกับหน่วยงานทางการศึกษาในพื้นที่จัดขึ้น
มีการกล่าวสวดคำฉันระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ พิธีกล่าวคำปฏิญาณตน
และพิธียืนสงบนิ่งเพื่อไว้อาลัยแด่ครูที่วายชน
นอกจากนี้ยังจัดพิธีมอบโล่รางวัลเกียรติบัติ
เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติเกียรติครูและบุคลากรทางการศึกษา
ซึ่งปีนี้มีครูที่ได้รับรางวัลทั้งในประเทศและระดับภาครวมจำนวนทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด คน